อีกหนึ่งเรื่องให้คุณผู้ชมตัดสินว่าใครผิดใครถูก
เด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ปั่นจักรยานไปซื้อของร้านขายของชำนะฮะ

รถกระบะมาปุ๊บไม่รู้เห็นหรือเปล่า
เหยียบรถจักรยานของน้องเขา
น้องเนี่ยหัวกระแทกกับรถเกือบโดนเหยียบ
คุณผู้ชมดูภาพนี้มาแล้ว

เนี่ยไปแจ้งความเด็กว่าเด็กเนี่ยทำรถยางเขาแตกอีกอืม
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอผู้เสียหายครอบครัวของเด็กคนนี้
น้องเองก็ยังมีรอยฟกช้ำตามร่างกายยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รถจักรยานแน่นอนมันก็พังไปเพราะว่ารถทับไปนะฮะ
สภาพยังใช้งานได้แหละแต่ว่ารถมันก็เสียหายไป
พ่อเด็กบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะ
บ้านเขาอยู่ถนนสุขาพิบาลสองเขตประเวทเนอะ
ลูกชายเนี่ยขี่จักรยานไปนะฮะตอนแรกพยายามหลบแล้วนะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มาทับเลยนะสิ่งที่มันติดใจเพราะอะไร
ลูกผมก็เจ็บนะรถก็ทับรถลูกผมนะ
แต่ว่าหลังเกิดเหตุต้องรักษาตัวเองอีกฝ่ายหนึ่งให้ประกันติดต่อมา
แล้วก็บอกว่ารับผิดชอบตัวเองแล้วกันนะ อืม
อ้าวเป็นแบบนี้เหรอไปฟังพ่อของน้องหน่อยนะครับ
ในหมู่บ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่ผิด เขาไม่ผิด
เขาจะแจ้งความบอกว่าน้องทำรถเขายางแตก
จะใช้พรบแต่เขาไม่ให้ใช้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเขาผิดหรือไม่ผิด
แล้วน้องก็ต้องรอรอกว่าจะได้รักษา
ผมก็ต้องหาไอ้นี่หาประกันน้องที่โรงเรียน
ขับขี่ก็ขอให้ระมัดระวังกันหน่อยครับเพราะในส่วนนี้เด็กเด็กมันเยอะครับ
เด็กเยอะจริงครับขี่รถก็ต้องระวังครับ
ผมว่าคุณผู้ชมมีคำถามในใจแล้วก็มีคำตอบในใจ
เหมือนที่คุณพ่อเขาบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าใครผิดใครถูก
ผมว่าตำรวจเองก็น่าจะมีหลักฐานนี้แล้วนะฮะช่วยเขาหน่อยละกัน
ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยรถใหญ่มาอย่างนี้
แล้วไปเหยียบรถจักรยานอย่างนี้ใครผิดใครถูก
เพราะว่าจะได้ดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายที่ถูกต้อง
กันจะได้แบบชดใช้ตามที่มันควรจะเป็นเพราะว่ามันเป็นทางชุมชน
มันแคบด้วยอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น้องต้องรักษาตัวเอง
อีกนิดเดียวเกือบจะเป็นข่าวเศร้าแล้วนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเจอแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังมากจริงนะ
แคบตรอกแคบแบบนี้โชคดีน้องรอดปลอดภัยมาได้
แต่ฝากคุณตำรวจดูหน่อยแล้วกันนะว่าเคสนี้ใครผิดใครถูกนะครับ
ต้องทำยังไงโอ้โหข้อความหน้าจอเนี่ยมากันเต็มเลย
ใจเย็นนะคะบางอย่างเราเก็บไว้ในใจบ้างก็ได้คุณผู้ชม